ตามพี่โอ๋งสลักจิตค่ะไปทำบุญดีกว่าค่ะ
ทำบุญเสริมดวงกับท้าเวสุวรรณ
ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าตลอดปีเนี่ยเราเล่าข่าวท้าเวสุวรรณความศักดิ์สิทธิ์ของท่านเนี่ยมีมากมายค่ะ
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าดิฉันถามหมอดูมาหลายท่านแล้ว
ปีหน้าปีกระต่ายเราก็ยังต้องไหว้ทาเวสุวรรณอีกเช่นเคยค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะพี่โอ่งสลักจิตเนี่ยค่ะเดินทางไปที่วัดบางจากย่านนทบุรีตามภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
ที่นี่เขามีพิธีทำบุญใหญ่นะคะซึ่งพี่โอก็มาร่วมด้วยค่ะ
คนในพื้นที่เนี่ยเขาเล่าสู่กันฟังบอกว่านิยมมากราบไหว้ทาเวสุวรรณที่นี่มากนะคะ
ทั้งเรื่องการงานการเงินและพี่โอ่งก็ไม่พลาดเช่นเดียวกัน
ท้าเวสวรรณเนี่ยท่านคุมคลังเงินคลังทองไปอยู่แล้วเวลาเราไปขอเนี่ยเราก็จะได้นะคะ
ที่สำคัญก็คือข่าวนี้คุณผู้ชมเลขทูปนี่แหละจ้า
โอ่งเนี่ยเขาจุดพิเศษให้กับบันเทิงไทยรัฐตามภาพที่เห็นหน้าจอเลยล่ะค่ะ
แล้วด้วยความที่คนไปทำบุญเยอะแล้วลมมันแรงช่วงนี้อากาศเย็นใช่ไหมคะ
เลขทูปมันไม่ค่อยชัดเจนนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะ
เราให้ดูภาพนิ่งคุณผู้ชมมาดูพร้อมกัน
ภาพนิ่งเนี่ยแล้วแต่คนจะเห็นเลยว่าเป็นเลขอะไรแต่ว่าทางนี้ ทาง เราเนี่ยเออ เห็นเป็นสองหนึ่งเจ็ด อ่าแล้วแต่ความเชื่อนะคะบางคนก็สองสองหนึ่งแล้วแต่แล้วแต่ตาใครตามันเลยเห็นเลข สองอะ ใช่ป่ะ เอาเหรอ
แล้วนะคะยังถามเรื่องมูเตลูด้านอื่นของพี่โอ่งด้วยนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าเอาจริงไม่เคยไหว้แบบเน้นองค์ไหนนะคะ

ส่วนใหญ่จะเป็นการขอพรเสริมสิริมงคลให้ชีวิตนะคะ
อย่างปีหน้าเนี่ยโอ้โหพี่เขาก็เป็นห่วงเรื่องโควิดเหมือนกันนะคะ
ก็เป็นห่วงเพราะว่ามันยาวนานต่อเนื่องกันมาค่ะ
ก็เลยแบบว่าขอไหว้นะคะขอไหว้ตรงนี้นะคะ

แต่มาปีนี้นะคะก็ได้ข้อคิดว่าอ้าวไม่เป็นไร

ในวงการพี่โอ่งก็ยังรับปกตินะคะ
แล้วก็หลังปีใหม่นี้จะเป็นนักธุรกิจท่านหนึ่งแล้วด้วย
ไปฟังทั้งหมดจากพี่โอ่งสลักจิตเลยค่ะ
เป็นแนวเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของธุรกิจค่ะเพราะว่าตอนนี้กำลังรวมตัวกันอยู่
ก็จะมีร่วมกับน้องเพชรด้วยเอาน้องเพชรมาร่วมงานด้วย
แล้วก็ โครงการคิดว่าหลังปีใหม่ก็ถึงจะเปิดตัว
แบบว่าตอนนี้เริ่มเริ่มคุยกับ ในคนที่เขาเรียกในฝีมือมีอาชีพในด้านนี้อยู่แล้ว
แต่ว่าเรียกรวมตัวคนที่เก่งเพื่อที่มันสร้างงานนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวติดตามทุกผลงานเลยนะคะ

ตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบัน

เมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐ